สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องของนายสมคิดพุ่มพวง
ผมขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน แสดงความแคลงใจไป สามสี่ เรื่อง
ซึ่งก็ตรงกับความแคลงใจของท่านผู้ชมทั้งหลายนั่นแหละ
เราคิดเหมือนเหมือนกัน เช่นเราคิดว่า
ทำไม นักโทษที่โหดเหี้ยมแบบนี้ จึงได้รับการ ลดโทษ
จากโทษเดิมประหารชีวิต มาเหลือจำคุกตลอดชีวิต
แล้วก็ติดจริงๆแค่สิบสี่ปี
สอง ทำไมระบบกลั่นกรองนักโทษ
จากนักโทษธรรมดาเป็นนักโทษชั้นกลางเป็นนักโทษชั้นดี
จึงไม่คำนึงถึง ที่มาของการติดคุก
ว่าเขาก่อเหตุโหดเยี่ยมมากน้อยแค่ไหนยังไง
สาม มาตรการในการลดโทษไม่มีการชั่งน้ำหนักกันเหรอ
ว่า ถึงจะเป็นนักโทษชั้นดี ประพฤติดีในเรือนจำ
แต่ไปเปรียบเทียบกับที่มาที่มาติดคุก ว่าก่อกรรมทำเข็นมาอย่างไงเนี่ย
หลักเกณฑ์ตรงนั้นเป็นยังไง ทำไมไม่คำนึง
นี่เป็น เป็นความแคลงใจที่ผมคิดว่า
ไม่เฉพาะผมหรอกครับชาวบ้านทั่วๆไปก็คิดแบบนี้
วันนี้ผมมีคำตอบ คร่าวๆจากผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
เขาตอบยังไงครับข้อที่หนึ่ง การลดโทษ ประหาร มาเป็นตลอดชีวิต
หรือเหลือเท่านั้นเท่านี้ปีเนี่ย ไม่ใช่เรื่องของกรมราชทัณฑ์
แต่เป็นเรื่องของศาลครับ
รับสารภาพ จากประหารชีวิตศาลก็ ลดโทษเหลือ ตลอดชีวิต
แล้วกฎหมายใหม่ จะเป็นตลอดชีวิตแต่ว่าติดคุกจริงๆเนี่ยขังได้ไม่เกินห้าสิบปี
อันที่สอง ถึงแม้จะก่อกรรมทำเข็นฆ่าคนมาตั้งห้าศพ แล้วโทษ
ศพต้องประหารชีวิตลดเหลือจำคุกมาตลอดชีวิตแล้วก็ลดเหลือห้าสิบปี
ไม่ใช่ว่าห้าศพเนี่ยเอาห้าคูณเป็นสองร้อยห้าสิบปีนะครับ
จะหนึ่งศพหรือห้าศพ ก็หลักเกณฑ์เดียวกันคือถ้าติดคุกห้าสิบปีก็ต้องห้าสิบปี

เมื่อติดคุกตั้งห้าสิบปี ทำไมจริงๆแล้วติดแค่สิบสี่ปี
อันนี้ก็เป็นระบบ ของการ ลดโทษอภัยโทษ เป็นขั้นเป็นตอน
เขามีระบบมีระเบียบเป็นขั้นเป็นตอน
การพิจารณา นักโทษให้เป็นนักโทษชั้นดี ผมตั้งคำถามว่า
เขาไม่ดูเหรอว่านักโทษแต่ละคนเนี่ย มีความเป็นมาอย่างไง
ก่อนจะตัดสินจำคุกก่อนศาลจะตัดสินก่อนตำรวจจะจับได้เนี่ย
คำตอบที่ได้รับคำอธิบายก็คือว่า
นักโทษเวลานี้มีเกือบสี่แสนคนนะครับ
ฉะนั้นเวลา จะกลั่นกรองคัดกรอง
นักโทษให้เป็นนักโทษชั้นดี
จากชั้นเลวเป็นชั้นกลางหรือเป็นชั้นดี

เขาไม่ได้คำนึงไปดูว่า
แต่ละคนเนี่ย มีประวัติ
ก่อกรรมทำเข็นมายังไง
ฆ่าคนมากี่ศพยังไง
เขาดูเฉพาะว่าเมื่อมาอยู่ในเรือนจำแล้วเนี่ย

เป็นนักโทษชั้นดีช่วยเหลือผู้คุมทำโน่นทำนี่
ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน
เอาเป็นว่าเขาก็มีกฎเกณฑ์ของเขา
เมื่อเข้ากฎเกณฑ์นั้นแล้วเนี่ย
จะให้ย้อนกลับไปดูประวัติในอดีต
ว่าก่อนที่จะสารจะตัดสินก่อนจะเข้าคุกเนี่ย

นักโทษตั้งเกือบสี่แสนคน

ฉะนั้นนายสมคิด
จะก่อกรรมทำเข็นมายังไงฆ่ามากี่ศพ

มีการอภัยโทษลดโทษมาเป็นขั้นเป็นตอน
ก็เหลือแค่สิบสี่ปี

ไม่ได้มีอะไรพิจิตพิษดารเลยครับ

ได้รับคำอธิบายว่า
ระบบการลดโทษและอภัยโทษนี้

ในวาระโอกาสสำคัญสำคัญเนี่ย
จะมีการลดโทษอภัยโทษ
นักโทษเราก็จะได้ยินกันบ่อย
ถัดมา กรมราชธรรม

มีปณิธานของเขาเนี่ย
ไม่ตรงกับสิ่งที่ชาวบ้านคิด

คิดว่าคนที่ก่อกรรมทำเข็น

แล้วก็ติดจริงได้ไม่เกินห้าสิบปี

กรมราชธรรมเขาคิดว่า

มองว่าคนแบบนี้

แก้ไข ไม่เหมือนกัน

ญาติพี่น้องของผู้เสียหาย

ปีหนึ่งมากมายมหาศาล แล้วเขาไม่ ไม่ไปก่อกรรมทำเข็นไม่ไปทำผิดซ้ำ
ออกมาทำมาหากิน ก็เข้าหลักเกณฑ์คืนคนดีสู่สังคม
ทำไมไม่คิดถึงคนกลุ่มนั้นบ้างว่าเวลาเขาได้รับ อภัยโทษหรือลดโทษ
ญาติพี่น้องเขาก็ ดีใจชัยโยโห่ร้องได้พ่อคืนมาได้ลูกคืนมาได้สามีคืนมา
ออกมาจากคุก เขาก็เขาก็ยินดีเราจะเห็นภาพแบบนั้นบ่อย
คำอธิบายนี้ก็คือว่าอย่าเอาเรื่องของนายสมคิด คนเดียว
แล้วจะมาปรับเปลี่ยนมาล้มล้างเรื่องของการลดโทษอภัยโทษ
ก็ไม่เป็นธรรมกับนักโทษคนอื่นๆรายอื่นๆที่เป็นส่วนใหญ่
แล้วเขาได้รับโทษปล่อยตัวออกมาแล้วเขาไม่ไปทำความผิดซ้ำ
ไม่ก่อกรรมทำเข็น ฉะนั้น ทั้งหมดเนี่ย คือคำอธิบาย
จากกรมราชธรรมจากเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
คนที่เขารู้เรื่องเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้แหละ
ฉะนั้นการที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรม
หรือนายกรัฐมนตรี มีดำริมีความคิดว่า
เอาล่ะ เมื่อเกิดเหตุของ นายสมคิดขึ้นมาอย่างนี้
ปล่อยตัวออกมาแล้วมาทำความผิดซ้ำอย่างนี้
จะปรับจะเปลี่ยนจะแก้ไขยังไง จะทำยังไง
ถ้าอย่างที่รัฐมนตรีว่าเนี่ย รัฐมนตรีสมศักดิ์เทพสุทินว่า
คือต้องแยกนักโทษออกมา กรมราชทัณฑ์จะทำอย่างนั้นได้ไหม
เพราะว่าอย่างที่บอกนักโทษมีตั้งเกือบสี่แสนคน
จะจะแยกประเภทอย่างนั้นได้หรือไม่ได้
ความคิดของนายกรัฐมนตรีท่านพูดรวมๆว่า
ให้ไปดูว่าจะมีการ ปรับเปลี่ยนปรับปรุงยังไง
ไม่ให้เกิดเหตุอย่างที่นายสมคิดมาก่อเหตุ
ทั้งหมดเนี่ยครับก็ต้องมองเหรียญมีหลายด้าน
มองด้วยความให้ความยุติธรรมกับทุกด้าน
เมื่อได้รับคำชี้แจงมาอย่างนี้ก็มาเอามาอธิบายให้ฟัง
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณ